พลอากาศเอกมณฑลสัชชุกรนะครับที่ปรึกษากิติมศักดิ์สมาคมกีฬาแบตมินตัน
ได้เดินทางมาให้กำลังใจนักกีฬาแบตมินตันทีมชาติไทยที่จะเดินทางไปแข่งขันแบตมินตันทีมผสมชิงแชมป์โลก
หรือว่าสุธิรมานครับ สองพันสิบเก้า ที่เมืองนั้นจริงประเทศจีน ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมครับ
โดยน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับนักแบตมินตันหญิงเดี่ยวมือเจ็ดของโลก
กล่าวว่ารอบแรกต้องโฟกัสไปที่เกมแรกทันทีที่จะเจอกับรัสเซียถือว่าเป็นเกมชี้ชะตาในการเข้ารอบต่อไป
เพราะว่าเกมสองพบกับญี่ปุ่นถือว่าเป็นงานยากก็จะคัดเอาสองทีมนะครับผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศก็
ใจเพื่อนร่วมทีมเลยครับว่าการฝึกซ้อมมาเต็มที่ก็จะมีสมาธิอย่างดีในรายการนี้ครับ